ผู้ชมคิดเห็นยังไงว่าควรที่จะโหวตชื่อ

จริงเดี๋ยวเราน่าจะต้องทำโพลบ้างนะ ใช่
มันน่าจะต้องมีอะไรแบบนี้แต่อันนี้ถามคุณผู้ชมก่อน

แปลว่าคุณผู้ชมเหมือนกับ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์

แต่ต้องบอกก่อนนะว่านิดาโพเขาก็ไปทำจากคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้น
ไม่ได้หมายถึงทุกคนแต่คือ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาบอกแบบนี้
ว่าควรที่จะโหวตเสนอชื่อคุณพิธาไปเรื่อยจนกว่าจะได้นายก
เขาสำรวจเรื่องนี้กันเนี่ยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา
ก่อนจะมีการโหวตครั้งแรกนะต้องฟังเงื่อนไขนี้ก่อนนะคุณผู้ชม
และในการสำรวจก็ถามความคิดเห็นเกี่ยวกับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีแหละ
ถ้าเกิดว่าคุณพิธารอบแรกได้คะแนนเสียงไม่พอเนี่ยคิดเห็นว่ายังไง
ประชาชนร้อยละสี่สิบสามเห็นว่าควรเสนอชื่อไปเรื่อย
ละยี่สิบเนี่ยคิดว่าควรเสนอชื่ออีกแค่ หนึ่งถึงสอง รอบเท่านั้น
ละ เจ็ดจุดเก้า คิดว่าก้าวไกลควรเปิดโอกาสให้เพื่อไทย

เห็นว่าก้าวไกลเนี่ยควรจะชวนพัก

พรรครัฐบาลในปัจจุบันเนี่ยมาร่วมรัฐบาลเพื่อให้ได้คะแนนเพิ่มขึ้น
และร้อยละ สองจุดหกเจ็ด ให้ชวนคนมาชุมนุมประท้วงเพื่อกดดันสวในการลงคะแนนเสียงครั้งต่อไป
แล้วก็ สองจุดสองเก้า บอกว่าก้าวไกลควรประกาศเป็นฝ่ายค้านทันทีนะคะ

ถ้าไม่ใช่คุณพิธาใครเหมาะล่ะ

อันดับหนึ่งร้อยละสามสิบแปดจุดห้าห้าคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธาร
อันดับสองร้อยละสามสิบห้าจุดศูนย์สี่คุณเศรษฐา
มีร้อยละ หกจุดเจ็ดเก้า บอกว่าลุงลุงตู่มาเหมือนเดิม
ร้อยละห้าจุดสี่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
และร้อยละสี่จุดสองคุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะ
ย้ำนะ อันนี้คือนิดาโพลสำรวจเมื่อก่อนโหวตครั้งแรกวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง กรกฎาคมนะคะ ครับ